คุณผู้ชมคะดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะคะ
ที่เป็นเรื่องเศร้าที่ชัยภูมิช่วงสี่ทุ่ม
มิถุนายนที่ผ่านมาที่เราเคยนำเสนอข่าวไป
ว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่มาสองคันแต่ละคันเนี่ยซ้อนสาม
ยังอายุน้อยขี่แข่งกันมา
แล้วมีอยู่คันนึงพุ่งไปชนรถจักรยานยนต์ของสองแม่ลูกลูกเนี่ยอายุแค่สองขวบ
อีกคันนึงหักหลบแล้วก็ล้มคันที่ไปชนแม่ลูกเนี่ยนะ
เสียชีวิตกันหมดเลยนะห้าศพอะค่ะเนี่ย
เด็กวัยรุ่นอายุสิบสี่ สามคนที่ซ้อนสามกันมา
แม่ลูกเขาก็เสียชีวิตส่วนอีกคันนึงที่หักหลบไปอะ
สามคนนั้นบาดเจ็บนี่นะคะวันนี้มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพให้กับผู้เสียชีวิตนะคะ
เป็นคืนสุดท้ายค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปนะคะ
ที่บ้านของนางเดือนเพ็ญที่เสียชีวิตพร้อมลูกชายวัยสองขวบอะค่ะ
บรรยากาศเศร้ามากคุณผู้ชมได้ไปคุยกับแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะ
นางสาคอนอัชชาสัยอายุห้าสิบสี่ปีเล่าให้ฟังว่าลูกสาวมีลูกสองคน
คนโตอายุสิบห้าคนเล็กเนี่ยสองขวบ
ลูกสาวกับหลานสองขวบก็ไปไปมาระหว่างกรุงเทพกับที่บ้าน
พอมาอยู่บ้านก็มาช่วยแม่ขายอาหารตามสั่ง ตกเย็นก็พาหลานวัยสองขวบไปขี่รถเล่นในหมู่บ้าน
หรือว่าไปตามบ้านเพื่อน วันเกิดเหตุลูกสาวก็พาหลานไปบ้านเพื่อนตามปกติ
ขากลับประมาณสี่ทุ่มมาเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
รถจักรยานยนต์ของกลุ่มวัยรุ่นพุ่งมาชนแม่บอกพอรู้ข่าวรีบไปเลยนะคะ
ภาพที่เห็นใจสลายเลยเพราะว่าร่างของลูกสาวกับหลานชายวัยสองขวบ
กระเด็นไปคนละทิศคนละทางแม่ได้แต่ร้องไห้อะค่ะ
อยากจะเข้าไปกอดร่างของลูกและหลานทำไม่ได้ชาวบ้านดึงเอาไว้
คือแม่บอกตกใจมากคือไม่คิดว่าจะเกิดเหตุสลดแบบนี้
กับลูกสาวและหลานชายวัยสองขวบของตัวเอง
รีบไปดูเลยไปเห็นแล้วก็เห็นยังว่าถูกเลย
หลานก็อยู่กลางถนนลูกก็อยู่ขอบถนน
ที่วิ่งไปหาหลานเพิ่นก็ดึงไว้แบบว่าให้เข้าใกล้นะ วิ่งไปหาลูกเขาก็ดึงไว้เป็นล้มเลย โหไปเห็น

พอก็ยังเรียกให้ไปเนาะไปพอก็เรียกไปไปเห็น ไปเห็นหลานทุกคนเขาอยู่หลานตัวเองไม่อยู่นะคะมัน มันมันบอกไม่ถูกนะคะมันตื้นตันแบบ มันทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะทำอะไรไม่ถูก
ไม่คิดว่าเขาจะไปง่ายดายขนาดนี้ค่ะไม่คิดไม่คิดเลยค่ะ
ค่ะแต่ชุดนักเรียนเขาก็ไม่เคยนั่นนะคะไม่เคยขาดโรงเรียนแล้วก็เป็นเด็กที่ได้เกรดดีด้วยค่ะ
อืมนี่เป็นที่บ้านของเด็กหญิงพิยดาวัยสิบสี่นะคะ ก็เป็นหนึ่งในวัยรุ่นที่ซ้อนสามกันมา ครับ
แล้วก็รถจักรยานยนต์พุ่งไปชนแม่ลูกอะค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีพิธีชาปนกิจในวันพรุ่งนี้กันนะคะ ครับ